มาค่ะออกจากตลาดกันดีกว่า

ผลไม้เนี่ยเอามาทำเป็นของขาวได้

ที่นี่เขานำผลระกำป่ามาทำเป็นแกงส้ม

น้ำลายไหลแล้วค่ะคุณ ต้องบอกว่าช่วงนี้ผลระกำป่าน ครับ
เติบโตในพื้นที่เยอะมาก
ตรงนี้คือพื้นที่ใกล้คลองศกอำเภอพนมจังหวัดสุราธานี
ดูละกรรมสิ โอ้โหไม่อันนี้หลายกรรมไม่ละกรรมหรอก

คือระกำป่านี่แหละ
คือเป็นวัตถุดิบที่สามารถใช้แทนอะไรรู้ไหม

ใช้แทนมะนาวในการทำแกงส้ม
เฮ้ย นี่มามาคุณธัญญาจารุศักดาเดช

เขาออกมาเก็บผลกรรมป่ามาทำแกงส้มนะคะ
แล้วเขาจะทำเป็นเมนูซิกเนเจอร์ของร้านนั่นก็คือ

แกงส้มระกำป่าปลาตดดัง
เฮ้ย แกงส้มระกำป่าปลากดค่ะ ปลากดคัง

คุณธัญญาบอกว่าจะนำผลกรรมป่าที่มีกลิ่นหอมมาปอกเปลือกก่อน

แล้วก็ผสมลงในแกงส้มปลากด
แล้วนอกจากแกงส้มจะได้ความเปรี้ยวแบบมะนาวแล้ว
คุณจะได้เคี้ยวเนื้อระกำแบบนุ่มแล้วก็หอมด้วย
คือเหมือนเป็นผักเคียงในแกงส้มอย่างนี้ค่ะคุณ
แกงส้มระกำป่าเนี่ยนะคะเป็นวิถีของคนคลองศกเนาะ
จากสมัยก่อนต้องบอกอย่างนี้ว่ายังไม่มีการใช้มะนาว

คือมะละกำเนี่ยเขาจะมีความเปรี้ยวสละหวานถูกไหม
ละกำเนี่ยเปรี้ยวเหมือนเขาตำน้ำพริกขี้กาเขาจะใช้ละกำอะไรแบบนี้
ใช้แทนความเปรี้ยวของมะนาวได้
คุณธัญญาเขาก็นำวิถีเก่าแก่มาทำเป็นเมนูประจำร้าน
เพราะว่าที่นี่มีรกรรมเยอะถูกไหมคะ

แกงส้มได้ทั้งกบปลาเนื้ออ่อนปลากดหรือปลาชนิดอื่นได้หมดเลย
จากแกงส้มระกำป่าแล้ว
ที่ร้านยังมีเมนูพื้นบ้านของคนคลองศก

เยอะมากดิฉันเคยไปตรงคลองศกตรงนี้ คืออาหาร

แล้วคุณดูบรรยากาศที่ร้านนี่นี่
หมูผัดกะปิเห็นไหมนี่คือน้ำพริก

เวลากินเข้าไปต้องพูดว่าอร่อย